คุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะกับสถานการณ์น้ำท่วมคืนที่นครนายก
เมื่อคืนที่ผ่านมา เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ที่ตำบลเขาพระปรากฏว่าหลายหมู่บ้านได้รับความเสียหายนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องไปขนย้ายข้าวของช่วยคนเจ็บช่วยคนป่วย
ช่วยคนแก่ออกมาจากพื้นที่ค่ะช่วงที่โดนหนักหนักเลยนะคะ
ก็คือในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม บ้านเขาลำดวนวังรีตำบลเขาพระอำเภอเมือง
จังหวัดนครนายกค่ะคือตอนที่น้ำหลากเข้าท่วมเนี่ยนะ
ปรากฏว่าทำให้ถนนเนี่ยมันตัดขาดชาวบ้านเองก็ไม่สามารถที่จะ
เดินทางเข้าไปในบ้านได้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องให้การช่วยเหลือ
คือน้ำก้อนนี้มาจากเขาลำดวนกับช่องยางแดง
เป็นจุดเชื่อมต่อกับเขายางแดงอำเภอชะอมจังหวัดสระบุรี
ทีนี้เราก็ลงไปสอบถามชาวบ้านดูนะน้ำมาแรงเหมือนกันนะคะ
ก็คือนางสุวรรณตาแย้มอายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่๑๑
บ้านเขาลำดวนวังรีบอกว่าน้ำเนี่ยไหลมาเร็วเร็วมาก
ซึ่งน้ำมาจากน้ำตกไซทองน้ำตกเขาลำดวนโดยมาจากน้ำสามสาย
มันมาประจวบเหมาะกันก็เลยทำให้กลายเป็นภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
น้ำมันมาไวไหมครับป้า น้ำตรงนี้มาจากจากน้ำตกอะไรอะครับป้า ไวค่ะ ไวมาก น้ำตกไทรทองกับน้ำตกไอ้เขาลำดวนมันมีสาม
เห็นใจนะ ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปสอบถามก็คือนางสมเพียรวงพระจันทร์อายุห้าสิบเจ็ดปีคนนี้แหละค่ะ
เป็นชาวบ้านในหมู่สิบสามบ้านวังทิพย์ตำบลเขาพระบอกว่า
ฝนเนี่ยนะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ตั้งแต่สักประมาณสี่โมงครึ่ง
พอหกโมงเย็นเท่านั้นแหละค่ะคุณคะน้ำมันมาเร็วและมาแรงมาก
กระแสน้ำทำให้ถนนตัดทางเข้าบ้านมันขาดเลยนะคะ
โชคดีมากที่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือได้ทันช่วยกัน
ขนย้ายสิ่งของแล้วก็อบพยพคนป่วยแล้วก็ผู้สูงอายุออกมาได้
ทีนี้ล่าสุดค่ะเราตามกันต่อให้นะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตำบลเขาพระ
จนถึงตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้ว
มวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมเริ่มลดระดับลงแล้ว
ขณะที่ปริมาณฝนก็ค่อยลดลงนะคะ
แต่ทางหน่วยงานภาครัฐปพเอง
ว่าราชการจังหวัดนครนายกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ลงพื้นที่ไปตามจุดต่างที่ได้รับผลกระทบ

เพื่อไปตรวจสอบแล้วก็ไปเยี่ยมเยี่ยน
เป็นขวัญกำลังใจกับผู้ที่ประสบภัย
คุณผู้ชมเรื่องของการช่วยเหลือ